จะพาไปทำความรู้จักกับหนูน้อยคนนี้
เขาบอกว่าหน้าตาละไม้คล้ายกับดาราสาวชื่อดังเลยนะ
แล้วที่สำคัญน้องจิตใจดีน่ารักด้วย

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ

อาจจะละไม้คล้ายหลายคนเนาะ
ถ้าถามว่าเอ๊ะเหมือนใครดีนะอะไรแบบนี้นะคะ
เขาว่ากันว่าน้องเนี่ยหน้าตาคล้ายนะ
คล้ายกับพี่แอนทองประสมเลย

แล้วน้องคนนี้ชื่อว่าน้องไฟล์
น้องไฟล์เนี่ยเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสาม
โรงเรียนเทศบาลวัดตรังครับ
ภูมิพุทธาวาส อยู่ในอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ
เห็นไหมคุณแม่ชีสาบอกสูงยาวเขาดีด้วยนะ
แล้วนอกจากนั้นหน้าตาน่ารักเหมือนดาราสาวแล้ว
ดูน้องไฟล์เนี่ยนะคะน้องไฟล์น้ำใจงามมากเลยนะ
คือน้องเนี่ยอยู่แค่อนุบาลสามค่ะ
ได้ยินพี่ปห้าบอกว่าไม่มีตังค์ซื้อไอติมกินเลย
น้องไฟล์ก็เลยยื่นเงินสิบบาทให้พี่
ทั้งที่น้องยังมีตังค์อยู่สิบบาท
อ้าวแล้วน้องไปรู้จักอะไรกับพี่เขาเหรอ?

พี่ปห้าบอกน้องไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ
เดี๋ยวไปฟังพี่ปห้าเขาเล่าถึงความ ประทับใจ กับน้องหน่อยค่ะ น้องฝ้ายทำไมเขาทำอะไร
ตอนเย็นเรามีซ้อมดนตรีแล้วก็มีซ้อมดนตรีแล้วทีนี้เราก็เก็บเงินไว้จะไปกินไปกินขนมตอนเย็นและตอนเที่ยงไม่มีเงินกินไอศครีมค่ะและน้องได้ยินแล้วก็เลยเดินออกมาว่าพี่เอา
มาเดินผ่านมาเหรอ ไม่น้อง ไม่ค่ะเหมือนว่าน้องตั้งใจฟังอยู่ อ๋อเขาแอบฟังอยู่เหรอ ค่ะ แล้วน้องเขาเดินมาก็เอาเงินพี่เอาเงินหนูไหมแล้วเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าแบบเราเอาเงินเราก็ได้ ทำไมน้อง
เอาตังค์มาให้พี่อะลูก หืม
สงสารพี่เหรออ๋อสงสารพี่กลัวพี่ไม่มี

สิบบาท มีสิบบาทโอ้ให้

เลยเอ้า เลย โอ้ตาย
ละดู เหมือนเนาะเวลา เอาจริงเหมือนพี่แอนมาก

ความที่ว่าพี่แอนแกหน้าเด็กอยู่
แล้วไง แต่ก่อนยังไงเดี๋ยวนี้ก็อย่างนั้น ใช่ ถูกต้องนี่คลิปนี้นะคะคนที่นำ

นี่เลยค่ะคุณครูแว่นดำแล้ว

แล้วน้องไฟล์เนี่ยน้ำใจงามมากเลยนะ

เรื่องที่พี่ปห้าเล่า

ใช่ไหมคะแล้วดีมากที่โรงเรียนปลูกฝังให้น้องรักพี่และพี่รักน้อง ค่ะ
นี่แหละคลิปนี้ก็เลยมีคนเข้ามาดูกันเยอะ
กดไลค์กดแชร์กันเยอะมากเลยนะคะ
และหนึ่งในนั้นก็คือ
พี่แอนทองประสมมา

เหมือนจะสวยกว่าพี่มากอยู่นะคะ
นี่คือลูกพี่แอนตอนเด็ก

เป็นคนที่ดีของคุณพ่อคุณแม่และครูที่โรงเรียนภูมิใจมากนะคะ

โอ้ยใจฟูเลยนะได้อ่านคอมเมนต์พี่แอนอะ
คุณชิสาได้เห็นภาพพี่แอน

แล้วเนี่ยแล้วถ้าไปเทียบกับหน้าน้อง

แต่ทั้งหมดทั้งมวลน้องเขาก็แบบจิตใจงาม
พี่เขาก็ประทับใจในความน่ารักของน้องเนี่ย
ถ้าเป็นคุณชนะตอนอนุบันสาม

เพราะตังค์ไม่มีแล้วก็เราก็กินเองด้วยไม่ให้ใคร
เนี่ยเหมือนพี่แอนมากคุณชนะเขาเหมือนณเดชน์
เขาเป็นแฝด ใช่นี่ นี่ณเดชน์นี่ ณเดชน์คุกิมิยะ

โอ้โหคุณเนี่ย สวรรค์ส่งมาจริง
พี่แอนเขาบอกน้องสวยกว่าน่ารักกว่า
ถ้าคุณณเดชน์ได้ยินว่าคุณเหมือนเขา
เขาก็คงจะบอกว่า
อย่าพูดเดี๋ยวแฟนคลับเขา
เนี่ยคุณช่างได้ไปหารถทัวร์มาวิ่งอยู่แถวนี้
อยากให้คึกคักอยากให้คึกคัก
ข่าวนี้น่ารักน่าชื่นชมน้องหนูนะคะ